โดยเฉพาะของที่มาจากธรรมชาติ
พวกสัตว์ที่มันมาในช่วงฤดูหน้าฝนแบบนี้เยอะแยะเลยคุณผู้ชม
อย่างพี่น้องที่จังหวัดกาลสินนะคะแต่ละบ้านเนี่ยเขาก็
เตรียมอุปกรณ์ออกไปข้างนอกบ้านเพื่อไปหาเจ้าตัวนี้ล่ะค่ะ

นั่นน่ะสิต้องออกมายามค่ำคืนเพื่อมา หา ตั๊กกะแตนค่ะ โอ้โห เขียวๆนี่

นี่ไงตั๊กกะแตนยงโย่งานนี้ไม่ต้องผูกโบก็จับได้นะคะ
แต่จะจับได้ก็ต้องมีอุปกรณ์นั่นก็คือลำไม้ไผ่ยาว
ส่วนปลายของไม้ไผ่เนี่ยนะคะก็จะทำเป็นวงกลมเอามามัดกับถุงพลาสติกนะคะ
แล้วก็เดินไปตามพุ่มย่าส่องไฟฉายสาดไปนะคะแล้วก็แย่แย่แย่
ตั๊กกะแตนมันจะกระโดดเข้ามาอยู่ในถุงพลาสติกที่เราเตรียมเอาไว้นี่แหละ

ชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้ ตั๊กแตนเยอะมากนะเพราะว่ามันมีทั้งอากาศร้อนแล้วก็มีฝนตกสลับกัน
ตั๊กกะแตนก็เลยขยายพันธุ์ได้มากขึ้น
ชาวบ้านบอกโอ้โหยังกับได้ทองอะเพราะจับได้เยอะจริงเยอะขนาดว่ากินก็เหลือเฟือก็เลยต้องไปแบ่งเพื่อนบ้านด้วย
บ้านเขาก็เอาไปขายมีรายได้กันเหมือนกันเนี่ยคุณดูสิ
ค่ะตัวใหญ่ใหญ่ได้มันเป็นกระสอบเลยนะ

ถูกต้องแล้วเป็นอาหารยอดนิยมหลายจังหวัดทำขายแล้วก็มีส่งออกด้วย
ตั๊กกะแตนทอด หลักๆผมก็กิน ตั๊กแตน ทอดอร่อยนะถูกต้องเนี่ย เป็น
เมนูยอดนิยมเอามาใส่ซอสหน่อยพริกไทยหน่อยปรุงตามใจชอบ
หรือจะแอดวานเพิ่มขึ้นก็คือใส่ตะไคร้ขิงใบมะกรูด
คลุกเหมือนกับเป็นยำตั๊กกะแตน

เอามายั่วจ้า
ดูสินี่ต้องกดไลค์ยกโป้งให้เลยสำหรับเมนูตั๊กกะแตนทอดนะจ๊ะ

นี่โปรตีนล้วนเลยนะโปรตีนล้วนเลยถ้าใส่เกลือได้ไอโอดีน